ใครนะที่มีอาการป่วยหนักแล้วอยากจะหาย
บางทีเนี่ยเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้าง
จึงจะพาไปที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดชายนาฏ
ว่ากันว่าหายป่วยได้เลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะนี่คือหลวงพ่อผอมนะคะ
อยู่ที่วัดโพธารามตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะ ครับ
หลวงพ่อผอมเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่ทรมานกายนะ
ว่ากันว่าอย่างนั้นท่านก็เลยมีรูปร่างซูบผอมแบบนี้
อายุเนี่ยราวร้อยปีมาแล้วล่ะค่ะ
หลายคนที่เลื่อมสายศรัทธานี่นะก็จะเดินทางมาขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จกันมากมายนะ
พอสมหวังแล้วก็นำสิ่งต่างมาแก้บนตามที่ขอนะคะ
เป็นอีกหนึ่งพระพุทธรูปที่มีเรื่องราวการขอพรค่ะ
เรื่องราวที่ว่าก็คือมาจากชาวบ้านคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเคยมีคุณยายป่วยหนักมากเลยค่ะ
หนักมากแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อผอม
จินตนาการแล้วก็อธิษฐานมาว่า
ถ้าหากหายขาดและออกจากโรงพยาบาลได้นะ
จะตั้งใจทำความดีและสะสมบุญต่อไป
ด้วยจิตที่คิดดีแบบนี้นะคะก็เกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อขึ้น
และถือว่าเป็นปฏิหารแก่คุณยายคนนี้ค่ะ
ก็คือจากที่ป่วยหนักอาการโคม่านะ
อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะแล้วสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ตามที่ปรารถนาเลย

คุณยายก็นำกลองยาวมาจัดแสดงที่วัด
นำข้าวต้มมัดมาถวายถือว่าเป็นการแก้บนจากการที่ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอ พรหลวงพ่อผอมเอาไว้หลังจากนั้น สาม วัน
นี่เป็นเรื่องราวเป็นตำนานที่เขาเล่ากันมาว่า
ใครเจ็บป่วยนะแล้วอยากจะหายดีก็ขอพรจากท่านได้
อาจจะไม่ได้ไปด้วยตัวเอง ก็หลับตานึกถึงท่านก็สามารถขอพรได้เหมือนกันนะ อืม
เป็นความเชื่อเนาะที่ติ๊กต๊อกท่านนี้เอามาแชร์ให้เราฟังกันนะคะ
ก็คือคุณสายตมาสตอรี่ขอบคุณไว้ด้วยนะคะ
แต่ก็ต้องพูดถึงเรื่องของความเชื่อที่มาให้กำลังใจนะ
ใช่ไหมเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอ
แล้วก็รักษาตามอาการที่หมอเขาแนะนำมา
ถูกต้องแล้วก็ต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงทำจิตใจให้ดีด้วยเหมือนกัน